เอาไปดูต่อกันที่ปูปรายากันบ้างนะคะ
ตอนนี้เธอกำลังทำหน้าที่อีกบทบาทที่สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ
นักแสดงสาวใจบุญปูปรายาค่ะ
ล่าสุดถือโอกาสวันผู้ลิภัยโลก ยี่สิบ มิถุนายนของทุกปีนะคะ

เพื่อเป็นการระดมทุนจัดหาช่วยเหลือให้ผู้ลีภัยนะคะ
โดยงานนี้ค่ะสาวปูก็ได้ควักเงินส่วนตัวด้วย
ร่วมกับสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะคะ
รวมทั้งยังได้ป้าตือสมบัติค่ะ

ยังมีผู้ร่วมอุดมการนะคะคุณคิดคณชัยเบนจรงคกุลค่ะ
เพื่อนร่วมอุดมการที่ตระหนักถึงปัญหาผู้ลิภัย
ปัจจุบันนี้มีมากกว่า หกสิบห้า ล้านคนทั่วโลกนะคะ

ผ่านภาพถ่ายฝีมือการลั่นชัตเตอร์ของตัวเองค่ะ
ก็ได้มอบรางวัลกิติมศักดิ์ให้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ

แล้วก็การเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ลีภัยทั่วโลกค่ะ

ลงพื้นที่มาหลายที่ไปลงพื้นที่มาต่างประเทศแล้ว
ได้จัดนิทัศกาลภาพเพื่อสื่อถึงชีวิตของผู้ลิภัย
ได้จัดงานวันในวันนี้เพื่อระดมทุนให้กับผู้ลิภัย

ก็คืออยากจะเขียนแล้วก็กำกับสารคดีเกี่ยวกับผู้ลิภัย
เป็นภาพถ่ายเพราะว่าภาพเป็นสิ่งที่มีพลัง
ภาพเป็นสิ่งที่ดึงอารมณ์มนุษย์ได้
มากกว่าคำพูดคุณเห็นภาพเด็กกำพา
คุณจะรู้สึกและเข้าใจได้มากกว่าคำพูดที่ปูเล่า
เคสสะเทือนใจเท่ากันมนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกัน

และประเทศไทยรัฐบาลไทยก็ช่วยเหลือผู้ลิภัยมา สามสิบ ปี
ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ
ประเทศไทยเป็นเคสที่ปูรู้สึกภาพภูมิใจที่สุด

ก้าวต่อไปก็ทำตลอดชีวิตจนกว่าสิ้นหมดหายใจ
แล้วก็หวังว่าประเทศไทยจะมีส่วนร่วม
ในการช่วยเหลือผู้ลิภัยทั่วโลกได้ค่ะ
ถือว่าน้ำใจของเธอนี้สุดยอดจริงนะคะ
แล้วก็อุดมการที่มุ่งมั่นอย่างที่เธอบอกเอาไว้
ว่าจะตั้งใจทำจนกว่าจะหมดลมหายใจเลยทีเดียวค่ะ